ตัวแทนจากไทยอย่างบุรีรำนั้นเดินทางไปถึงเมืองจีน
แล้วก็ลงฝึกซ้อมเพื่อลงแข่งขันเกมที่สอง
เจอกับซานตรงรุ่นหนังติดตามได้จากรายงานครับ
แข้งนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงฝึกซ้อมครั้งแรก

โดยนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรนะครับ
เผยว่าในวันแข่งขันจริงอุณหภูมิจะติดลบ หนึ่งถึงสอง องศานะครับ
ซึ่งอาจจะเป็นอุปสรรคของนักเตะในเกมนัดนี้ครับ

บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์ไทยลีกตัวแทนจากประเทศไทย

ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย
ได้ลงซ้อมทดแทนในตำแหน่งตัวจริง
ของการขาดหายไปของสุชาวนุษนุ่มที่ติดโทษแบน
ซึ่งหลังจากการฝึกซ้อมนายเนวินชิดชอบ
ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดเผยว่า
อุปสรรคในวันแข่งขันคือสภาพอากาศที่หนาวเย็น
อาจจะถึงขั้นติดลบ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
แต่อย่างไรก็ตามเชื่อว่าด้วยจิตใจของนักเตะที่แข็งแกร่ง
จะทำให้ทีมเป็นฝ่ายชนะซันตงในเกมนี้
เป็นเรื่องของการรักษาสภาพร่างกาย
เป็นเรื่องของการ ทำร่างกายให้อบอุ่น
ซึ่งก็เราก็มีหมอดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็
ตอนนี้ยังไม่มีใคร มีอาการไข้หรือเป็นปัญหาอยู่
ตอนนี้นี่คงประเด็นเรื่องของสภาพร่างกาย
กับสภาพของจิตใจเท่านั้นนะครับ
ผมเชื่อว่าเราจะผ่าน สิ่งที่เป็นปัญหาอยู่ไปได้ในวันที่หนึ่งนี้ครับ
เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในวงการฟุตบอลจีน
ไปทำความรู้จักได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ในปีนี้ทีมส้มมหากาฬซานตงหลู่เหนิง
เข้าสู่ปีที่ หกสิบ ของการก่อตั้งสโมสร

เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดทีมหนึ่งในประเทศจีน

เคยคว้าแชมป์ไชนีสซุปเปอร์ลีกมาแล้วถึง สี่ สมัย
เป็นรองเพียงต้าเหลียนซื่อเต๋อที่คว้าแชมป์ลีกจีนมากที่สุด แปด สมัย
ทีมส้มมหากาฬเป็นแชมป์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลจีนทั้งหมด ห้า สมัย

ซานตงหลู่เหนิง จบอันดับ สาม ของลีก

บุกไปเอาชนะซานเฟรชเช่ฮิโรชิมา

และเป็นตัวอันตรายของทีมอยู่หลายคน
ไม่ว่าจะเป็น ดิเอโก้ ทาเดลลี่
ศูนย์หน้าวัย สามสิบ ปีอดีตทีมชาติบราซิล

เหนือซานเฟรชเช่ฮิโรชิมาในเกมที่แล้ว

จอมทัพวัย สามสิบเอ็ด ปีอดีตทีมชาติอาร์เจนตินา
และอย่างสู้กองหน้าร่างโย่งทีมชาติจีน

และบุรีรัมย์ยูไนเต็ดห้ามประมาทเป็นอันขาด
ซันตงลู่เหนิงนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีม
ที่มีเกมลุกดุดันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว

แต่สามารถทำประตูได้เป็นอันดับสองของลีกนะครับ

ที่เป็นแชมป์ไชนีสซุปเปอร์ลีกนะครับ

อย่าลืมให้กำลังใจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทน
จากประเทศไทยในการพบกับซานตงลู่เหนิงด้วยนะครับ
เกริกชัยกุลโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ